ต่อไปค่ะเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอ
มาแล้วข่าวแปลกวันนี้ยี่สิบหกถูกไหม
วัน สามสี่วัน อุ้ยวันวันอังคารหน้า วันอังคารหน้า
อะไล่เลี่ยงกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูกันก่อน

อ่างน้ำมนต์ที่นครปฐมเอามีอะไรบ้าง

นี่คุณผู้ชมส่งมาแค่ถูกรางวัลที่หนึ่งความเครียดทุกอย่างก็หายไปแล้ว
มันลายหายไปเลยแต่ถ้าไม่ถูกล่ะ
ความเครียดจะรุมเรา ขอให้ไม่เครียดทุกคนขอให้ไม่เครียดในงวดนี้นะจ๊ะ
ไปดูที่อ่างน้ำมนต์หน้าหุ่นตาทองนิ้วราย
แล้วก็ไปล้อมดูสิดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์น่ะ

เขาเอาแบงค์ยี่สิบไปแลกกับแบงค์ในกระเป๋าเสื้อของตาทองนิ้วราย
แล้วก็เอาเลขในแบงค์นั้นออกมาคิดว่าเลขนี้มันคือโชคลาภ
เอาเลขที่แลกปั๊บมาซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็รอกันอยู่ที่แผงแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีคนมาแลกไปแล้วรอบหนึ่ง

มันก็จะไม่มันก็จะได้เลขไม่ตรงกันเลย
บางคนบอกว่าไม่เอาฉันไม่แลก
เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจ

มีข้างล่างด้วยเหรอ ข้างล่างด้วยฮะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมจะบอกว่า
ภาพนี้นะ คือที่แผงลอตเตอรี่อะเขาเขาเขียนเขียนติดเลยอะ เขียนติดไว้เลยถ้าเกิดไปแผงลอตเตอรี่ที่นั่นอะ ชัด เหรอ
แต่มันใกล้เคียงกับเลขที่ผมได้มาเหมือนกันนะ
อย่ามางึมงำสิอ่านข่าว ได้กี่เลขทุกวันนี้ได้มากี่

ที่แรกผ่านไปที่ที่สองคุณอรัชพรพาไปไหน
เขาบอกว่าที่นี่ถ้าไม่ไปช่วงใกล้ลอตเตอรี่ออกจะผิดมาก
คือลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคาราช
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เมื่อวานมีพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
มีพ่อจ้ำชัยพฤกษ์นำประกอบพิธีค่ะ
เสร็จพิธีปุ๊บแน่นอนน้ำตาเทียนต้องมา

แต่ละคนดูแล้วก็จินตนาการบันเจิดกันล่ะค่ะ
ใครเห็นเลขซ้ายเลขขวาเลขหน้าเลขหลังบนล่างอะไรก็เห็นกันไปหมดเลย
ขันน้ำมันขันน้ำมนต์ ขันน้ำมัน
เนี่ยคุณก็เป็นอย่างนี้จินตนาการคุณเนี่ย

เห็นเป็นเลขมันมีหัวอยู่เนี่ย
กระต่ายงูเจเจซื้อได้อย่างนี้
ไม่แปลกใจทำไมคุณไม่ถูกหวย
ไปต่อที่วัดโพทองอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร
พากันไปส่องต้นโพทองหน้าโบสถ์เขามีต้นโพเล็กสูงสักหนึ่งเมตรนะฮะ
ใบมันแตกมาเป็นสีชมพูอะคุณผู้ชมสวยจังเลยนะฮะ
เนี่ยครับสะพรั่งแบบนี้ชาวบ้านก็ฮือฮา

เพราะปกติแล้วจะแตกใบสีชมพู

ช่วงแรกกุมภาพันธ์ถึงเมษายน
ที่สองก็คือกรกฎาคมถึงสิงหาคม
แต่ปีนี้ทำไมมันมาช่วงเดือนกันยายนล่ะ

ขอเลขขอโชคกันไปไม่ขาดสาย

อยู่กับวัดนี้มาสิบสี่ปี
แตกใบสีชมพูปีละสองครั้ง

แต่ปีนี้ออกมาสามรอบ

งูเหลือมที่บ้านของ

คือคือเป็นแม่บ้านของชวีวันฟาร์ม
คุณผู้ชมต้องบอกว่าชวีวันฟาร์มเนี่ย

หกสิบห้าทับหนึ่งอยู่ที่ศรีราชาที่ชนบุรี

บ้านของแม่บ้านเนี่ยก็อยู่ด้านหลังบ้านใหญ่นี่แหละ
เจอตัวนี้พี่เหลือม
งูเหลือมยาวสองเมตรกว่า

ทีนี้แม่บ้านตกกระจายวิ่งหนีกระเจิงกลับห้องพักเลยนะคะ

งูเหลือมเนี่ยมันนอนขดอยู่ใต้พุ่มไม้

อ๋อ ครับ เอออะ
ยังคงอยู่ที่ชนบุรีดิฉันยังไม่ให้ไปไหนนะคะ

แต่ย้ายมาที่ถนนสายเก้า

กว่าสองเมตรดิฉันก็เจอเหมือนกัน

นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านตรงข้ามกับอาคารนี้เลย
มองไปเอ๊ะมันมีเชือกอะไรรัดรึงอยู่บนสายไฟฟ้า
เห็นไหมเหมือนเชือกรัดห้อยอยู่

เดินไปดูใกล้เอ้างูจ้าไม่ใช่เชือกงูเหลือมยาวกว่าสองเมตรพาดตัวอยู่
คือก่อนที่จะคำนึงถึงเลขเป็นห่วงเจ้างูตัวนี้ก่อน
เพราะมันมีโอกาสที่จะถูกไฟช็อตตายได้แล้วไฟฟ้ามันก็จะดับกันทั้งแถบด้วย
แจ้งหน่วยงานทั้งการไฟฟ้าทั้งดับเพลิงยังไม่มีใครมาเลยค่ะ
สุดท้ายเขาก็เลยต้องรอให้งูมันเลื้อยลงมาเอง
เลื้อยลงต้นมะยมนายชัดชัยก็โชว์เลย
จับงูเหลือมด้วยมือเปล่าใส่กระสอบปุ๋ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหมือนกัน
แต่มันก็คนก็เอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคอะเนาะ

คือต้องบอกว่าผมไปทำข่าวที่อุบลน้ำท่วม

ต้องเล่าแบบนี้แล้วกันคือมีแฟนรายการซึ่งเป็น ผู้ชายคนนี้
เสื้อสีส้มเขาเป็นคนใบ้ชาวบ้านเรียกว่าพี่ใบ้พี่ใบ้
ซึ่งตอนแรกผมไม่ทราบว่าเขาเป็นคนใบ้เขาเดินปรีเข้ามาหาผม
แล้วก็มันทำท่าเหมือนเขาทำภาษามือว่าเขาอะ
เรือไม่ใช่สิเดี๋ยวก่อนเขาทำมาสามมื้อเขาบอกว่าเขาติดตาม
ติดตามดูเราอ่านข่าวอยู่คือเราพยายามแปลภาษามือเขา
คุยกันสักพักใหญ่เขาขอจับมือเสร็จปุ๊บก่อนเดินไปเนี่ย
เขามาสะกิดที่ขาผมแล้วเขาก็หลับตาแป๊บนึง
แล้วเขาเอานิ้วมือเขาไปเขียนลงพื้นดินที่อยู่ตรงข้างล่าง
เขาบอกให้ผมดูนะแล้วเขายกมือว่าเนี่ยอันนี้นะเลขนี้นะ
เขาเขียนให้ข้างบนเป็นเลขสามตัวข้างล่างเป็นเลขสองตัว
ทัศนัยก็โอเคโอเคแล้วก็รีบหยิบมือถือมาถ่าย
หยิบมือถือแล้วก็มาถ่ายอันนี้ทีมงานเขาถ่ายคลิปไว้
ให้เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่คือจริงแล้วเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจที่
แฟนคลับที่เขาเป็นผู้พิการคือเป็นคนใบ้เนี่ย
เข้ามาหาเรามาจำได้แต่ว่าก่อนไปเขาก็เขียนเลขเอาไว้ให้

ข้างล่างเนี่ยตอนแรกเขาเขียนเลขสามตัว
แล้วเขาก็ลบใหม่แล้วเขาเขียนเป็นสองตัว

จริงมันติดนะผมเดี๋ยวผมบอกให้ในเฟซบุ๊คแล้วกัน

เขาไม่ให้ทีมงานคนอื่นเข้าใกล้เลยนะ
ใครจะเข้ามาดูเขาไม่ให้เขาบอกว่าให้ผมดูคนเดียว

ให้อรัชพรเป็นรอเรือต่อไปดีแล้ว

เพราะคุณผู้ชมทักมาเยอะว่าคุณทัศนัยคะไป
น้ำท่วมอุบลมาได้เลขเด็ดมาฝากไหม

คุณผู้ชมย้ำเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ

อันนี้เป็นบรรยากาศเป็นสีสันที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเท่านั้นเอง